ชาวบ้านเขาเจอเป็นเหมือนกับว่าแขกอะ
เป็นคนแขกต่างชาติเดินเข้ามาตามห้องเช่าห้องพัก
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวดูดวงให้
แต่คิดค่าดูดวงเนี่ยหลายพันบาทนะฮะ

บางคนก็แล้วแต่พร้อมจ่ายแค่ไหน
แต่เนี่ยเกือบ สี่พัน ครับที่เขาคิดเงินจาก

ภาพวงจรปิดจับภาพหลักฐานสำคัญครับ
หอพักแห่งหนึ่งตำบลแม่แฝกใหม่

ผู้ชายต่างชาติรูปร่างสูงใหญ่

และมีโพกผ้าที่หัวด้วยนะครับเดินเข้ามา

มีใครอยู่ในห้องพักห้องไหนบ้าง

กระทั่งมาถึงห้องของผู้เสียหาย
เปิดประตูไว้อยู่เพื่อจะรับลมนะฮะ

เปิดประตูเอาไว้เขาก็เดินเข้าไปครับ

ชื่อว่านางสาวซูเป็นชาวไทยใหญ่

มาเดี๋ยวดูดวงให้เดี๋ยวจะดูดวงให้

ผู้เสียหายฟังไทยไม่ค่อยรู้เรื่อง

ผู้ชายคนนี้ก็เลยเอากระดาษมาเขียน
แล้วบอกว่าค่าดูดวงเนี่ย สามพันหนึ่งร้อย บาท

เยอะมากนะเนี่ยและยังไม่ได้เริ่มดูเลย
จะคิดเงินเขาแล้วจะเก็บเงินเขาแล้ว
บอกว่าเหมือนถูกคมขู่เธอก็กลัวแล้วเป็นผู้หญิงอยู่ห้องคนเดียวด้วย
แฟนยังไม่กลับมาร้องไห้จะขอความช่วยเหลือก็ไม่กล้าตะโกน
บอกใครนะครับบอกไปแต่ว่าหนูไม่มีเงินสงสารหนูเถอะ
ผู้ชายคนนั้นทำยังไงรู้ไหมฮะชมพู่คุณผู้ชม
กระชากระเป๋าสตางค์ของเธอแล้วแหวกดูเลย
หยิบไปจากมือเธอแหวกดูเห็นมีอยู่หกร้อยแบบนี้
เขาหยิบไปเลยครับหกร้อยแล้วก็หนีไป
เธอบอกแบบนี้นะพอแฟนนุ่มกลับมาจากทำงานปั๊บ
เล่าให้ฟังแฟนนุ่มบอกไปไปแจ้งเจ้าของหอพักกัน
แล้วไปแจ้งตำรวจต่อด้วยตอนนี้แจ้งความแล้วที่สภแม่แฝกครับ
น้องมันกลัวมันกลัวว่ามันขอสตางค์
มันเอากระดาษวางแล้วก็มันเขียนกระดาษปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันบอกว่าใจมาเลยค่าดูดวงสามพันเอสเนี่ย อ๋อ

เอามาแล้วก็เอา ตามไปหมดทางหกร้อยกว่าบาท

ปกติอาจจะเคยเห็นเหมือนกับมาเรียรายเงินทำบุญใช่ไหม
มีใบอนุโมทนาบุญอะไรต่างแต่นี่คือหยิบไปดื้อเลยครับ
แล้วมาขอดูดวงและคิดเงินตั้งหลายพันเนี่ยทำยังไงดี
คือพฤติกรรมแบบนี้มันเหมือนกันโชคทรัพย์เลยอะ
ถึงตำรวจแล้วล่ะครับตอนนี้ข้อมูลเบาะแสเพิ่มเติมก็คือจุดสังเกต
คนที่ก่อเหตุเนี่ยจะขี่มอเตอร์ไซค์สกูปปี้ไอสีดำ
และจะตระเวนไปเรื่อยถ้าหากว่าใครมีข้อมูลมีเบาะแส
แจ้งตำรวจได้ครับสภ.แม่แฝกนะฮะ
เพื่อป้องกันเพราะเห็นบอกว่าตอนนี้กำลังออกอารวาส
ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ใครเจอแบบนี้แจ้งไปที่ตำรวจได้เลยครับ
อันนี้แขกดำรับบทเป็นอยากดูดวง หลอกเอาเงินกันโชคทรัพย์ส่วนเรื่อง